ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของความรักกันหน่อย
ดังคำที่ว่ายามรักน้ำต้มผักยังว่าหวาน
ยามชังแม้น้ำตาลยังบอกว่าขม
โอ้โหรักกันก็ปานจะกลืนกินนะครับที่รักอย่างนั้นอย่างนี้
สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนหนึ่งจับได้ว่าแฟนนุ่ม
ครบซ้อนมีกิ๊กมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปถามเธอทำไมทำแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คำตอบที่ได้คือไม่มีคำตอบ
แต่มาเป็นหมัดเป็นเข่าเป็นศอกกระทืบ
จนแบบปางตายต้องหยอดน้ำข้าวต้ม

ดูนะนี่หนึ่งหมัด
แล้วพยายามจะลากไปจุดที่มันไม่เห็นในกล้อง

นี่คือหอพักแถวอ่อนนุษย์กรุงเทพครับ
แฟนนุ่มทำร้ายผู้หญิงทำร้ายเธอ
แม้ว่าเธอจะพยายามจะขอร้องว่าอย่าทำ
แต่ผู้ชายไม่ปรานีครับต่อยคางก่อน
แล้วก็พยายามลากหลดมุมไปซ้อมที่กล้องจะจับไม่ได้

ผู้ชายอกสามศอกนะฮะ
คลิปนี้ถูกโพสต์แล้วเขียนข้อความว่า
นี่แค่บางส่วนนะมีเลวร้ายกว่านี้อีก

ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายดูความเลว
ขนาดเลือดเต็มเสื้อเต็มตัวยังไม่หยุด
อย่าพูดว่ารักอย่าพูดว่าขาดสติ

หญิงสาวผู้เสียหายยังโพสต์เล่าอีกว่า
สิ้นสุดหนึ่งปีที่มีแต่ความหลอกลวงและเจ็บปวด
ไม่มีใครมาถึงจุดนี้ได้หรอก
ตอนที่มาจีบเนี่ยเธอไม่เคยรู้เลยว่า
ฝ่ายชายมีผู้หญิงอยู่แล้วนะ

ฝ่ายชายก็ใช้กำลังทำร้ายร่างกายมาตลอด
ทำลายข้าวของนะทำโทรศัพท์มือถือพังไปแล้วสองเครื่องเธอก็บอกว่า
ทนมาตลอดหนักที่สุดก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมน่าจะเป็นคืนที่มีความสุขที่สุด
เขาดาวน์กับแฟนปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแชทมาหาผู้ชาย
เธอก็ถามว่าใคร
ทำไมผู้หญิงแชทมาแต่คำตอบคือถูกทำร้ายหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในรอบหนึ่งปีที่คบกัน
แม้เธอจะยกมือไหว้กราบเท้าแล้วก็ตามแต่ภาพเราไม่เห็นนะ
กราบเท้าแฟนแล้วแต่ผู้ชายยังไม่หยุดซ้อม
ซ้อมเธอจนเขียวปูดทั้งหน้ากินข้าวไม่ได้ต้องหยอดน้ำข้าวต้มเขียวช้ำไปทั้งตัว
นำเรื่องราวนี้โพสต์นะฝ่ายชายพยายามติดต่อมาบอกว่าลบเดี๋ยวนี้นะ
ลบโพสต์ทิ้งลบคลิปซะแต่เธอยืนยันว่าจะไม่ลบ
และจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดเพราะเธอถูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้ง
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สนประเวศแล้วแต่เรื่องยังเงียบอยู่แล้วกลัวฝ่ายชายจะทำร้ายอีก
ก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์ซะเลยว่านี่คือหลักฐานที่เธอถูกทำร้าย
อันนี้เสื้อต้องขออนุญาตทำสีเป็นเทาเพราะว่าเลือดมันเยอะมากนะครับ